เราบอกอาจารย์ทำไมมันไม่อาบน้ำมนต์เหมือนที่อื่น
เขาบอกว่าน้ำมนต์เอาไม่อยู่หรอก
ของหนูอะมันแรงโดนโดนมาหนักต้องแก้แบบนี้

เหมือนสมมุติขึ้นมาแต่เราไม่ได้มีอะไรกันจริง
หลังจากนั้นเราก็เริ่มมีปัญหากับแฟน
เราก็เลยดูดวงกับเขาทุกครั้งที่ดูดวงก็จะเสียเงินตลอด
เขาก็ทักว่าเราอะกับแฟนอะมีปัญหากันใช่ไหม ค่ะ

เราก็ไปเราก็ไปแล้วก็

พอเข้าไปห้องนอนเขาก็เหมือนแบบเหมือนเริ่มแบบ

เหมือนก็เริ่มมีอะไรกันในวันนั้น ค่ะ
เขาก็บอกว่าเออต้องทำอย่างเงี้ยแหละ
เราก็ว่าเออไม่เป็นไรหรอกแค่ครั้งเดียวก็คงไม่เป็นไร

เหมือนเลิกกับแฟนไปแล้วเราก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครจริงไหม

แต่ว่าคุยคบกันแบบแอบอะค่ะ
โดยที่เราเราก็มารู้ทีหลังว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว
อยู่น้องผู้เสียหายอีกคนนึงเขาก็ทักมาหาเรา
โทรมาหาเราว่าพี่หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ

คือสับตารางว่าลูกศิษย์คนนี้จะมากี่โมงกี่โมงกี่โมง
ก็คือสลับกันเข้าห้องห้องนั้นห้องนอนของเขาอะ ค่ะ
วันหนึ่งอะสามสี่คนก็ หมดไปทั้งหมดอะสิบสี่ล้าน
พอหลังจากนั้นเราก็ถามเราก็ทักไปหาเขาอีก
บอกว่าหนูยังไม่เห็นหายเลยยังเหมือนเดิมอยู่เลย
เขาเลยบอกเอางี้เดี๋ยวมาที่สำนัก
เดี๋ยวเขาจะดูให้อีกทีนึงว่ามันหายหรือยัง
อ่าแล้วเราก็เข้าไป ก็ทำเหมือนเดิม
ช่วงนั้นก็มีการแบบว่า เอ่อทำบุญให้เราทำบุญนู่นนี่นั่น
บูชาวัตถุมงคลอะเรื่อยๆก็จะมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นมาเรื่อยๆ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มมีปัญหากับแฟน
เราก็เลยดูดวงกับเขาทุกครั้งที่ดูดวงก็จะเสียเงินตลอด
แล้วก็ทุกครั้งที่ดูอะเขาจะเก็บเราห้าร้อยห้าร้อยทุกครั้ง ประมาณเท่าไหร่ยังไงคะ
ทุกครั้งที่คุยเนี่ย ด้วยภาพลักษณ์ของเขานะคะ
เขาสอนกรรมฐานให้กับนักบวชชีพราหมณ์ที่มาที่สำนักเขา
แล้วก็เป็นรูปถ่ายที่เขาถ่ายกับพวกดารา นักแสดง นักร้อง นักการเมือง ค่ะ
ทำให้เราแบบเอ้ยดารายังมาดูเลยอะ เออมันก็น่าเชื่อถืออะ ค่ะ
ผู้เสียหายมันมีหลายรูปแบบอะค่ะที่เสียกับเขาเนี่ย
มีทั้งเรื่องเงินเรื่องชู้สาว แล้วก็เรื่องคดีอย่างอื่นอีก
คนอื่นเนี่ยยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องการให้สื่อกระจายข่าว
ไปก่อนว่าใครเป็นผู้เสียหายบ้างแล้วให้เข้ามารวมกันแจ้งความ
เพื่อจะได้ดำเนินคดีกับคนคนนี้ค่ะ อ่าตอนนี้ก็คือ
อยากให้หลายหลายคนตาสว่างเพราะว่าเรื่องเนี้ยเอ่อ
มันเหมือนกับเหมือนไปล่อลวงผู้หญิงด้วยอะ อืม

กล้ามาให้ข้อมูลก็มีเลือกที่จะเงียบก็มี